พาคุณผู้ชมไปดูคลิปชักดาบกันหน่อย
ไม่ใช่คลิปการรุมทำร้ายร่างกายกัน

อันนี้เป็นการตีความจากคำบรรยายในโพสต์

ก็คือมีพ่อแม่ลูกไปกันสามคน
ไปกินชาบูที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้ากลางเมืองขอนแก่น
ทานไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทุกคนอิ่มน้ำสำราญกันเรียบร้อยแล้ว
ค่อยทยอยเดินออกจากร้านไปนะคะ

ค้างค่าอาหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เจ้าของคลิปเป็นเจ้าของร้าน
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์

ร้านอื่นให้ระมัดระวังด้วย

มีการตั้งฉายาให้กับครอบครัวนี้ด้วย

ล่าสุดไปถามเจ้าของร้านเป็นเจ้าของคลิปด้วย
ชื่อว่าคุณเอกเนี่ยนะคะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าหลังจากแชร์คลิปออกไป
มีคนแชร์ออกไปอีกกว้างขวาง
ผู้หญิงที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด
ที่เขาได้โพสต์ออกไปเนี่ยนะคะ
คือโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา

ผู้หญิงเอาเงินจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทมาจ่ายให้กับทางร้านแล้ว
ส่วนถามว่าออกไปเลยเหรอ
เหตุผลอะไรเขาบอกว่าเข้าใจผิด
คิดว่าลูกชายลูกชายคือคนที่สวมเสื้อสีดำเนี่ยนะ
คิดว่าลูกชายได้จ่ายเงินไปแล้ว
เพราะลูกชายเป็นคนลุกออกจากโต๊ะอาหารคนแรกแล้วเดินห่างออกไป
ตัวเองพร้อมกับผู้ชายอีกหนึ่งคนซึ่งก็คือสามีเนี่ย
ตามไปที่หลังก็เลยคิดว่าลูกคงจ่ายไปแล้ว
ออกไปยืนหน้าร้านแล้วตัวเองก็เลยเดินออกไปเลยนะคะ
เจ้าของคลิปขอบคุณสังคมออนไลน์ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะคะ
เพราะว่าพนักงานของร้านจะได้ไม่ถูกหักเงินเพื่อเป็นการชดใช้แทนสามคนนี้
เหตุการณ์ลักษณะนี้ถามเจ้าของร้านเคยเกิดขึ้นไหม
เจ้าของร้านบอกว่าเคยเกิดขึ้นนะแต่ว่าทางร้านไม่เคยเอามาโพสต์
เพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตแต่พอมันเกิดซ้ำซาก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกตัดสินใจโพสต์เลย
เป็นการเตือนสติลูกค้าที่คิดจะทำน่ะเดี๋ยวจะโดนแบบนี้นะ
และนอกจากนี้เตือนเจ้าของร้านร้านอื่นให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ